ของกินของว่างเป็นชื่อเรียกอาหารการกินประเภทหนึ่งของชาววังที่เป็นของกินเล่น เป็นการแสดงฝีมือของสาวชาววังในการทำที่ต้องมีความประณีต
โดยของกินของว่างที่ช่วยคลายร้อนมีหลากหลายประเภท เช่น อ้อยลางสาด ที่ต้องใช้ความละเมียดละไมนับตั้งแต่ขั้นตอนการทำ
การตกแต่งของกินให้มีความสวยงาม รวมถึงของกินประเภทเชื่อมก็ต้องมีการประดิษฐ์ประดอยให้สวยงาม
พร้อมทั้งยังต้องสะดวกในการหยิบมากิน และสามารถจัดเก็บไว้ได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน